และกำลังจะกลับตามมาก็คือดิวอริสรา

ขณะที่เบ้นเนี่ยค่ะหลังจากกลับมาเมื่อคืนนี้

ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าก็มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็ยังอยู่ในการสอบสวนอยู่เลยนะคะ
ซึ่งมีทนายความร่วมฟังการสอบสวนด้วย
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาตั้งแต่กลับถึงประเทศไทย
ตำรวจสอทก็คุมตัวไปที่สอนอทุ่งสองห้อง

ซึ่งเบ้นก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
พนักงานสอบสวนสั่งคัดค้าน
การประกันตัวเพราะเป็นคดีมูลค่าความเสียหายสูง
เกรงว่าผู้ต้องหาอาจมีพฤติกรรมหลบหนี

เบนส์นั้นมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ตลอดการสอบสวนก็มีการแสดงท่าทางลุกลี้ลุกลน

แสดงความเครียดจัดอย่างเห็นได้ชัด
ไม่ยอมดื่มน้ำหรือกินอาหารใดด้วยนะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็มีการควบคุมตัวเบนส์
ขึ้นรถห้องขังไปขออำนาจสารฝากขังผลัดแรกสิบสองวัน
ระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
คุมขังที่โรงพักเพื่อสอบสวนเพิ่มนะคะ
เราจะมีเสียงช่วงที่ก่อนที่จะมีการฝากขังของเบ้นค่ะ
เว็บพนันเราได้ยุ่งเกี่ยวไหมคุณเบนครับ
เลย
คดีของเบนส์เนี่ยนะคะนอกจากคดีการพนันแล้ว ตำรวจสอทบอกว่า ฮะ
พอไปสอบปากคำดิวอริสราในฐานะพยาน
ก็ได้หลักฐานเป็นประโยชน์เยอะเลย
แล้วก็พบว่าเบนส์นั้นทำธุรกิจมานานกว่า สิบ ปี
ดิวเองเตรียมเดินทางกลับประเทศไทยในเดือนมีนาคมนี้
เพื่อที่จะดำเนินคดีเบนส์เพิ่มในข้อหาทำร้ายร่างกาย

อันนี้ก็จะแยกสอบสวนเป็นอีกคดีหนึ่งค่ะ
สื่อมวลชนให้ความสนใจในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

อีกหลายๆส่วนนะครับ มาหลายภาพแล้วครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่อง ทำร้ายร่างกาย
หรือเรื่องพยายามฆ่าคุณดิวจะไม่ให้ ให้สัมภาษณ์นะครับ
โดยจะเริ่มกลับมาวันที่ประมาณกลางเดือนของมีนาคมนะครับ ค่ะ
ว่าประเด็นเรื่องเว็บพนันออนไลน์ก็ยังไม่หมดนะคะ
วันนี้มีตัวละครใหม่มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

โพสต์รูปนี้ค่ะบอกว่าเป็นชายหญิงในชุดแต่งงาน
บอกว่าสามีภรรยาคู่รักดาราออ่างเกิดอาการปากสั่น
หลังถูกพบข้อมูลเชื่อมโยงธุรกิจพนันที่ใหญ่กว่ามาเก๊า
ก็เลยกลายเป็นกระแสเลยนะคะว่าเว็บพนันถูกแฉว่ามีเซเลบหรือไฮโซเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
และก็มีการพยายามตามหากันนะคะว่าดาราออ่างที่ว่าเนี่ยคือใคร
นักสืบออนไลน์ก็ทำงานหนักกันอีกแล้วค่ะ